เริ่มจ๊อก มีอะไร จ๊อก เพราะฉะนั้นไปกินไข่ที่มันดังต๊อกต๊อกต๊อกต๊อกกันหน่อย

อ้าวเพราะไก่ไข่ปิ้งที่นี่นะ

เลือกได้หมดนะครับว่าคุณจะเอาสุกขนาดไหน
มีถึงห้าลักษณะที่แบบว่าสุกได้สุกดี

ตูมก่อนมะตูมเคยเป็นมะตูมอะไรอย่างนี้เหรอคุณ?
มีหมดทุกแบบอยากจะกินแบบไหนไปกินกันได้เลย

พอเริ่มเปิดร้านสักห้าโมงเย็นนะ

สุดยอดนี่ดูเอานั่งล้อมเนี่ยเห็นไหมล่ะ

นี่คือแบบต่อแถวรอซื้อนะ
คือเป็นแค่ร้านไข่ปิ้งหาบธรรมดาเลยนะ
ใช่แล้วครับเป็นร้านขายปิ้งหาบเร่ของนายใจ
สขายังเป็นชาวตำบลสนามจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม

ปิ้งไข่แล้วก็นั่งคุยกับลูกค้าชิวแบบนี้นี่แหละครับ
ลูกค้าก็นั่งยองนั่งรอไป
โอ้โหรายล้อมเต็มร้านเลยครับ
เต็มที่เขาถือไอ้หาบเล่นี้

นี่นึกว่าจ้างไปตั้งไว้นะ
แล้วเขาบอกว่ามีสูตรเด็ดเคล็ดลับนะครับ

ไข่ของเขามีทุกแบบทุกขนาดที่สำคัญ
มีไข่ไก่และไข่เยี่ยวม้าก็มี

มีสีฟ้าสีชมพูสีเหลืองมาหมดเลย

แต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับรสชาตินะข้างในเหมือนกันใช่ไหม

รูปแบบของไข่ของเขาที่แบบว่าปิ้งเนี่ยนะ
มีห้าลักษณะที่เลือกได้

แบบที่สองเอาแบบเป็นวุ้นไหม

แบบที่สามเป็นแบบตานี

เดี๋ยวตานีคืออะไรห่ามอย่างนี้เหรอ?
ประมาณนั้นแหละมั้งแบบตานีเขาว่าอย่างนี้
แล้วก็แบบที่สี่แบบยางมะตูม

แล้วก็แบบที่ห้าค่อนข้างสุก
และถ้ายังไม่พอใจว่าค่อนข้างสุกแล้ว

แบบสุกเลยอะแบบสุกมากอะ

เขาไม่ได้ปิ้งจนไหม้เขาปิ้งจนสุก

แล้วแต่จะชอบเลยแหละครับก็บอกพ่อค้าเข้าไป
แล้วก็แบบนี้ตักใส่ถ้วยไง
คือไม่ต้องเอามือไปกระท่อกระท่อให้เสียเวลานะ
พ่อค้าเขาก็ให้ตักใส่ถ้วยแบบนี้

กินคู่กับซอสซีอิ๊วพริกไทย
ถ้าใครชอบเปรี้ยวหน่อยก็ใส่จิ้โชว์เข้าไป

ให้มันมีรสชาติขึ้นมาเปรี้ยวขึ้นมาหน่อยนะครับ
วันหนึ่งไม่น่าเชื่อขายได้เยอะมาก

ใครอยากจะไปพิสูจน์ความอร่อยอยู่ตรงไหนของนครปฐม

ก็คือ๕โมงเย็นไปจนถึงเวลา๒๒นาฬิกา๓๐นาที

และที่สำคัญนะครับเขาทำด้วยใจตั้งใจทำจริง
แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเรื่องของทำเล

ถ้าคุณผู้ชมเลือกทำเลที่จะอยู่ในจุดที่คนพลุกพลาดคนเยอะเนี่ย
แล้วก็ตั้งใจขายขายด้วยคุณภาพที่ดีแล้วก็รับรองขายได้แน่นอนนะครับ

ท็อปปิ้งเยอะมากซอส

คือหลายคนเขากินไข่ลวกกินไข่ปิ้งเนี่ยมันก็ชอบไม่เหมือนกัน

ถ้ามีเอาไว้ครบทุกอย่างแล้วก็รับรอง
สามารถตอบโจทย์ความต้องการได้ครบทุกคนลูกค้าทุกคนจะแฮปปี้มาก

จากร้านขายไข่ปิ้งหาเร่ธรรมดา
กลายเป็นคนซื้อเยอะแยะเลยมาถึงตั้งปุ๊บคนล้อมปั๊บวางเก้าอี้เปาะเลย

เออของง่ายขายดีแบบนี้

จริงเป็นโปรตีนอย่างดีทีเดียวนะคะ